เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานที่จังหวัดลำปางนะคะ
พื้นที่ตำรวจสพทุ่งฝ่าย
คือตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเจ้าของร้านขายของชำ
ถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปจี้ชิงทรัพย์นะคะ
คือคนร้ายเหมือนกับว่าเข้าไปที่ร้านถามหาลูกชายเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านบอกไม่อยู่ครับไอ้คนร้ายเนี่ยก็ทำทีเหมือนเดินออกไป
แต่ไม่รู้ไปหลบซ่อนอยู่ตอนไหนแหละตอนที่เจ้าของร้านเขาเผลอ
เนี่ยแล้วก็ไปจี้ชิงเงินคือเอามีดจี้เลยนะคะ
เจ้าของร้านเขาสู้สุดท้ายก็โดนทำร้าย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำในหมู่บ้านท่าโทกหมู่สี่
อำเภอเมืองลำปางนะคะเจ้าของร้านที่ได้รับบาดเจ็บ
ชื่อว่านางอรพินบุญเจริญอายุห้าสิบเจ็ด นอนไม่ได้สติอยู่หน้าห้องอะค่ะ
หน้าห้องนอนอยู่ติดกับครัวนะแล้วก็ที่คอมีรอยถูกของมีคมจี้
ถูกบาดแผลยาวสามเซนติเมตรที่หน้าก็มีรอยฟกช้ำนะคะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลลำปางในที่เกิดเหตุโอ้โห
ข้าวของเนี่ยหล่นกระจายเต็มพื้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
รู้ว่าน่าจะมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นก่อน แล้วของที่หายไปก็คือกระเป๋าคาดเอวค่ะ
ครับหายไปในนั้นน่ะมีเงินสดห้าพันกว่าบาทนะคะ
อืมจากการสอบสวนนางอรพินคนเจ็บเนี่ยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะผู้ก่อเหตุเป็นผู้ชายวัยรุ่น
อายุประมาณยี่สิบอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ
น่าจะรู้จักกับลูกชายของนางอรพินเพราะว่าก่อนหน้านี้
คนร้ายเข้ามาในร้านแล้วก็ทำทีเป็นถามหาลูกชาย
แต่นางอรพินก็ตอบไปว่าลูกชายไม่อยู่ คนร้ายก็กลับออกไป
นางอรพินบอกว่าเดินเข้าไปตักกับข้าวหลังบ้านค่ะจู่จู่คนร้าย
น่าจะย้อนกลับเข้าไปแล้วไปหลบอยู่ในห้องครัว ครับ
หลังจากนั้นนะคะไปจับนางอรพินเอามือปิดปาก เอามีดจี้คอ
แต่นางอรพินบอกว่าตัวเองเนี่ยสู้ค่ะขัดขืน
คนร้ายก็พยายามจะใช้มีดแทงพยายามจะปาดคอด้วยนะคะ
แต่ยังโชคดีที่มีดหัก นางอรพินก็สู้ สู้จนตัวเองล้มอะค่ะ
คนร้ายทีนี้โอ้โหนั่งคล่อมแล้วก็ต่อยเลย
ต่อยเข้าที่หน้าจนสลบ จนมีคนมาเจอแล้วแจ้งตำรวจนะคะ
และอย่างที่บอกว่าสิ่งที่หายไปก็คือกระเป๋าคาดเอว
คือเป็นกระเป๋าที่คาดเอวอยู่เป็นประจำอะค่ะขายของอะเนอะ
ร้านขายของชำก็มีกระเป๋าคาดเอวมีเงินสดอยู่ประมาณห้าพันกว่าบาท
อันนี้หายไปนะคะ จากการสอบถามลูกชายของนางอรพินน่ะนะคะ
ลูกชายบอกว่าสงสัยว่าเป็นคนนี้แน่
นายวุฒินันหรือในก๊อฟถาใจอายุยี่สิบสามค่ะเพราะก่อนหน้านี้
ทำทีเข้ามาถามหาพี่ชายในร้านแล้วก็ไปแอบอยู่หลังบ้าน
แม่ไปตักกับข้าวแล้วก็มาก่อเหตุขึ้น
ตัวคนร้ายนี่ มี เป็นเป็นเป็นรุ่นน้องของพี่ที่อยู่ด้วยกันนะครับเพราะว่า
เขามาถามถามหาพี่อยู่อะว่า พี่ผมชื่อชื่อแปมเนาะ
พี่แฟมอยู่ไหมอย่างเงี้ยแม่ผมบอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่คนร้ายนี่ชื่ออะไร รู้ชื่อไหม
แต่ที่ดูมาน่าจะชื่อก๊อฟครับ อืม แล้ววันนี้นะคะตำรวจสภ.ทุ่งฝายไปตรวจสอบ
บ้านหลังที่นายวุฒินันหรือในก๊อฟผู้ต้องสงสัย
แต่ไปถึงเนี่ยไม่เจอในก๊อฟนะคะเจอแต่ญาติญาติก็บอกว่าช่วงค่ำเมื่อวานในก๊อฟเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้าบ้านมานะครับแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลยเนี่ยค่ะ
นายวุฒินันหรือนายก๊อฟคนนี้นะคะอืม
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกญาติว่างั้นขอตรวจค้นห้องนอนของในก๊อฟได้ไหม
ก็ไปเจอบัตรเนี้ยบัตรประจำตัวประชาชนของในก๊อฟ อ่า
แล้วไปเจอเสื้อผ้าค่ะที่คาดว่าใช้ในวันก่อเหตุคือใส่ชุดนี้
เพราะในก๊อฟกลับเข้าบ้านแล้วเปลี่ยนชุดแล้วหนีออกไป อืม
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ ทีมข่าวของเราไปที่บ้านของในก๊อฟ
แล้วก็ไปเจอพ่อด้วยนะคะพ่อบอกว่าคืนวันก่อนเนี่ย
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยไม่หลับไม่นอนทั้งคืนเลย
นั่งตัดสายไฟพัดลมอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านจนเสียหายพ่อก็เลยบอกว่า
สงสัยเป็นเพราะฤทธิ์ของยาเสพติดแน่เลยอืมเพราะว่า
ก่อคดีหลายคดีค่ะคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดด้วยอะไรด้วย
คุณพ่อเล่าเองเลยนะบอกว่าคดีแรกตอนนั้นยังเป็นเยาวชน
ก็ไปแอบขึ้นบ้านผู้หญิงคนหนึ่งในหมู่บ้านไปแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้า
มีคนไปเห็นก่อนก็เลยไม่ทันได้ทำอะไรหลังจากนั้นก็ก่อคดีอีกหลายเรื่องอะค่ะ
พ่อก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลูกเนี่ยมอบตัวเถอะ
ติดคุกเพื่อชดใช้กรรมเถอะแล้วก็อยากจะขอให้ลูกเลิกเสพยาเสพติดทีเถอะ
เพราะมันเป็นสาเหตุของพฤติกรรมในการก่อเหตุเหล่านี้นะคะ
แล้วอยากจะให้กลับตัวเป็นคนดีพ่อบอกว่าความเป็นพ่อเป็นลูกอะนะ
ส่วนตัวพ่อก็ให้อภัยเพราะว่าเหลือกันแค่สองคนพ่อลูก
ทำลายข้าวของในบ้านครับ ตัดสายไฟ แกเมาเนี่ยแกชอบขึ้นบ้านคนอื่นเลยไงฮะ อันนี้ก็มันจะเป็นบางครั้งเนาะขึ้นไปอยู่บ้านเขาเขามาเขามันก็เข้าบ้านยามวิกาล ไปขโมยของหรือไปอะไรฮะ เข้าไปเฉยๆครับไม่ได้ขโมยครับไม่ได้ลักทรัพย์ไม่ได้ขโมยอย่าง สักอย่าง ครับครับเจ้าของบ้านก็จับตัวไว้ครับโอ้ขอร้อง เป็นหลายครั้งหลายหนนะครับ แต่เขาก็บอกว่าจะเลิกครับ คือเขากลัวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ตอนนี้อยากฝากให้ลูกอยากให้ลูกมอบตัวไหมครับ ครับ อยากให้ลูกมอบตัวโดยเร็วที่สุดครับ เรื่องทั้งหมดมันจะจะได้ดีขึ้นครับ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะพันตำรวจโทพิพัฒน์ปพุสโรรองผู้กำกับการสภ.ทุ่งฝายก็เลยบอกว่าตอนนี้รวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลจังหวัดลำปางออกหมายจับนะคะ
ข้อหาชิงทรัพย์เบื้องต้นเนี่ยผู้ก่อเหตุมีหลายคดีเลย
คดีที่สารตัดสินไปแล้วก็มีคดีใหม่ก็มีเนี่ยค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่ามอบตัวซะเถอะตอนนี้รู้แล้วว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ไม่นานน่าจะจับตัวได้แต่มอบตัวน่าจะดีกว่านะคะ
แทนที่คนเป็นพ่อเป็นแม่จะได้พึ่งพิงนะ